เหตุนี้ก็โหดค่ะ คุณผู้ชมคงได้เห็นข่าวคราวกันไปบ้างแล้ว กับการบุกยิงสามศพผู้ใหญ่บ้านและกรรมการหมู่บ้านอีกต่างหาก
หลังจากนั้นนะคะตัวผู้ก่อเหตุยังเอาอาวุธปืนบรรจุกระสุนและมีระเบิดที่ตัวเองทำขึ้นเองบุกไปที่สำนักอัยการ
เพื่อกะจะไปล้างแค้นนั่นเองมันมีปมเหตุสาเหตุหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมลองไปดูนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยล่าสุดแม้จะจับตัวได้แล้วก็แจ้งข้อหาหนักเลยค่ะ

เป็นสถานที่เกิดเหตุที่ตัวผู้ก่อเหตุบุกมายิงสามชีวิตตายอยู่ตรงนั้น
เสียงร้องไห้ระงมของญาติผู้เสียชีวิตในดังลั่นเลยนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เองก็ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกว่าคนตายสามศพมีใครบ้าง
มีผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่านายเสธนีเสนะสุทธิพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ก็อยู่ในสภาพที่ล้มอยู่ตรงนั้นขาอีกข้างหนึ่งคือยังพาดเก้าอี้อยู่เลย
อีกสองคนเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้านค่ะชื่อว่านายชะลอพุทธวงศ์อายุหกสิบปี
และคนที่สามที่เสียชีวิตก็คือนางแสงทองบุญสุวรรณอายุหกสิบสามปี
ทั้งหมดเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดถูกยิงลักษณะเจาะยิงเข้าที่บริเวณศีรษะนะคะ
มือปืนนั้นก็คือนายพิทักษ์ชัยรักสุขอายุหกสิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุเสร็จอย่างที่บอกเจ้าตัวเอาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงสามคนแรก
แล้วบรรจุกระสุนหกนัดแบกระเบิดแสวงเครื่องที่ทำเองเก้าลูกใส่กระเป๋า
ขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงสำนักงานอายการจังหวัดแพร่ค่ะ
ไปขอพบอัยการเจ้าของคดีตำรวจดันรวบตัวไว้ได้ก่อน
และถามว่าเขาไปพบอายการทำไมมันมีเหตุ
ชนวนเหตุมาจากนายพิทักษ์ไม่พอใจจากกรณีพิพาทเกี่ยวกับการเรื่องของตลาดนัดคลองถม
มีคดีหมินประมาทโต้ตอบกันทางไลน์กลุ่มหมู่บ้านกับกลุ่มทางผู้ใหญ่บ้านเอง

เลยมีการยื่นฟ้องร้องแต่ว่าอัยการไม่สั่งฟ้องนะคะ
ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่เขาบุกไปที่สำนักงานอัยการนั่นเองค่ะ
จนช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะคุณผู้ชมก็คือเช้าวันนี้
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองแพร่
นำตัวนายพิทักษ์ชัยรักสุขคนนี้แหละที่เป็นมือยิง

ทนายเองก็เข้ามาฟังการสอบปากคำด้วย
โดยทางด้านของเจ้าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยท่าทางเนี่ยรีบเฉยเลยนะคะ
ก็ไม่ได้ให้สื่อเข้าให้สัมภาษณ์ด้วย
คดีนี้จะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเพราะว่าผู้ต้องหาเขาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนค่ะ
และตำรวจเองก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะ
เพราะญาติผู้เสียชีวิตอาจจะรุมประชาธรรมผู้ก่อเหตุได้
ก็มีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
มีวัตถุระเบิดติดตัวไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ล่าสุดนะคะตำรวจค่ะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดแพร่

ตัวผู้ต้องหาเขาพูดนะคะ เปิดใจว่า ค่ะ
เขาอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
เจ้าตัวยืนยันคำเดิมคือเก็บกฎ อัดอั้นคับแค้นใจมานาน
นะคะเขาบอกว่าเขาคับแค้นใจหลายประเด็น
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของตลาดแผงพระ
การลงสมัครสมาชิกอบตการฟ้องร้องหมินประมาท
ตัดสินใจนานอยู่หลายของจนสุดท้ายลงมือ

และประเด็นเรื่องระเบิดของคุณอริยา

อินเตอร์เน็ตเลยคุณแบบนี้
แต่อย่าหาทำนะคะแนะนำผู้ปกครองต้องแนะนำนะเด็ก

เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะไปมอบตัว
ไม่ได้จะไปยิงอายการแต่อย่างใดค่ะ
ขอโทษด้วย ตอนนั้นที่ทำไปนี่คือมันแค้นสุดๆแล้วเหรอครับ อ๋อ ครับมันสุดๆ คุณพ่อสะสมแค้นมากี่ปีคะเนี่ย นานไหม หลายเดือนค่ะตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะ คุณพ่อมีปืนอยู่แล้วเหรอคะ แล้วระเบิดคุณพ่อทำไมประดิษฐ์เป็นนะคะ ก็หลายเดือน เป็นเดือน ครับ โอ้โห ยูทูบจะไว้
ระเบิดปลา ครับครับ แล้วตกลงคุณพ่อตั้งใจจะไปยิงใครในบ้านหรือว่าไป
อายการนี่ผมจะไปมอบตัวที่นู่น
เพราะมามอบตัวที่นี่ผมกลัววิสามัน
ไปที่อายการเพราะผมคุ้นเคยกับอายการ
อายการนี่คือปลอดภัยที่สุดไง อืม

ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะมีการผ่าชนสูตรอย่างละเอียด
ก่อนที่จะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ